คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องการเมืองหน่อยมองไปข้างหน้าเลยก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเล่ารายละเอียดไปแล้วตั้งแต่ช่วงต้นของรายการคือมองไปข้างหน้าว่าแล้วยังไงต่อ

สารรัฐธรรมนูลมีมติรับคำร้องมติเอกฉันท์นะคะ
มีมติเสียงข้างมาก ห้าต่อสี่ ให้พลเอกประยุทธ์ยุติการปฏิบัติหน้าที่
กว่าสารจะมีคำวินิจฉัยแล้วพลเอกประยุทธ์ต้องทำยังไงต่อ
แล้วสารจะวินิจฉัยเมื่อไหร่มองไปข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้าง
อาจารย์จรรย์ภักดีธนากุลอดีตตุลาการศาลรัฐธรรมนูญได้ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่ากระบวนการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูลเนี่ยนะคะถ้าเป็นคำร้องทั่วไป
เมื่อสารรับคำร้องและสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ก็จะเปิดโอกาสให้ผู้ถูกร้องทำคำโต้แย้งคัดค้านตามสิทธิ์
มีระยะเวลาเจ็ดวันค่ะ
แต่กรณีนี้กรณีของพลเอกประยุทธ์
สารให้ชี้แจงภายในสิบห้าวัน
นับตั้งแต่วันที่ได้รับคำร้องนะคะ
จากนั้นค่ะสารรัฐธรรมนูลมีสิทธิ์เรียกกรกต.
คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
มีระยะเวลาในการเรียกเอกสารและบุคคล
มาให้ข้อมูลกับศาลรัฐธรรมนูญประมาณสองสัปดาห์
ได้เอกสารคำชี้แจงมาศาลรัฐธรรมนูญ
โดยองค์คณะตุลาการทั้งเก้าท่านก็จะประชุมกันนะคะ
อย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งแต่ละครั้งห่างกันหนึ่งสัปดาห์
เพื่อพิจารณาประเด็นข้อกฎหมายให้ครอบคลุมทุกด้าน
หลังจากนั้นค่ะก็จะนัดประชุมเพื่อลงมติวินิจฉัยล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์
ซึ่งเมื่อดูระยะเวลาในกระบวนการพิจารณาของสารรัฐธรรมนูญแล้วเนี่ยนะคะ
ช่วงเวลาในการตัดสินน่าจะอยู่ช่วงปลายเดือนกันยายน
ปลายเดือนกันยายน ปลายเดือนกันยายนน่าจะรู้ค่ะอาจารย์จรัญก็บอกว่า
คดีนี้จะแตกต่างจากคดีประเภทอื่นที่จะกำหนดเวลาเอาไว้อย่างชัดเจน
แต่กรณีการวินิจฉัยเรื่องความเป็นนายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลง
เนื่องจากดำรงตำแหน่งครบกำหนดเวลาตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด วรรค สี่
และมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวรรคสองหรือไม่เนี่ยนะคะรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดกรอบเวลาในการพิจารณาคดีไว้
ก็เลยไม่สามารถบอกวันเป๊ะได้ว่าจะมีคำวินิจฉัยออกมาวันไหน
ก็เลยคาดการณ์ตามกระบวนการว่าปลายเดือนกันยายน
เพราะช่วงแรกมีขั้นตอนที่ให้พลเอกประยุทธ์ที่ถูกส่งเรื่องมาเนี่ย
ชี้แจงข้อกล่าวหาได้ภายในสิบห้าวัน สิบห้าวันก็อย่างน้อยๆก็กลางเดือนกันยานั่นแหละ สิบห้าวันใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่วันนี้ศาลรัฐธรรมนูญ มีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกรัฐมนตรีนะฮะ
ก็ทำให้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีลำดับที่หนึ่ง
ทำหน้าที่รักษาการนายรัฐมนตรีแทนพลเอกประยุทธ์นะครับ
นี่เป็นคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่เคยมีการ ทำลำดับของรองนายกกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
อาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะครับ
บอกถึงคำสั่งสำนักนายกที่เขียนเอาไว้เรื่องการรักษาการนายกนะครับ
บอกว่าอำนาจหน้าที่ของรักษาการนายกเนี่ยคือถ้าดูในคำสั่งเนี่ย
ระบุว่าถ้าจะโยกย้ายบุคลากร อนุมัติงบประมาณที่อยู่ในอำนาจของนายก
รักษาการนายกต้องขอความเห็นชอบจากนายกก่อน
ก็คือบิ๊กป้อมเนี่ยต้องไปขอความเห็นชอบจากบิ๊กตู่ก่อน
แต่ อาจารย์วิษณุบอกว่าคำสั่งนี้นำมาใช้กับสถานการณ์ในขณะนี้ไม่ได้นะฮะ ค่ะ
เนื่องจากขณะนี้นายกรัฐมนตรีถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
จึงไม่มีหน้าที่เข้ามาเห็นชอบเพราะฉะนั้นพลเอกประวิทย์ที่รักษาการนายก
จึงมีอำนาจเต็มทั้งเรื่องการแต่งตั้งโยกย้าย
เรื่องการนำร่างกฎหมายขึ้นทูลเกล้า มีอำนาจปรับคอรมอก็ได้นะ
ทำได้ทุกอย่างเหมือนนายกรัฐมนตรีทุกอย่างค่ะ
แต่อาจารย์วิศนุบอกว่าอันนี้ในทางของหลักทฤษฎี
แต่ทางปฏิบัติ คิดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะหลายเรื่องเนี่ย
รักษาการนายกก็ทำคนเดียวไม่ได้ มันต้องมีหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องอีกหลายเรื่อง ค่ะ
เรื่องนี้นะครับอาจารย์วิศนุยังบอกด้วยนะฮะบอกว่าอย่าไปเรียกบิ๊กป้อมว่านายกกันนะ

อ่าอย่าเพิ่งไปเรียกว่านายก ตอนนี้ก็คือรักษาการนายกนะ
สถานการณ์ก็เอาคิดง่ายๆก็ คิดซะว่าบิ๊กตู่เนี่ยไปประชุมไปค้างแรมอยู่ที่อื่น สามสี่ วัน
แล้วบิ๊กป้อมรองนายกรักษาการแทนก็เท่านั้น
ใช่อาจารย์วิศนุบอกกับเหมือนกับว่าก็เหมือนในแต่ก่อนที่พอนายกไปภารกิจต่างประเท
หรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องมีรักษาการนายก
ก็ต้องเรียกว่ารักษาการนายก จะไปเรียกว่านายกลุงป้อมไม่ได้ ใช่
ส่วนเรื่องที่สารรัฐธรรมนูลให้พลเอกประยุทธ์ทำคำชี้แจงได้ภายใน สิบห้า วันนะครับ
อาจารย์วิศนุบอกว่าได้ข่าวว่าทีมกฎหมายเนี่ยเขาเตรียมกันไว้แล้ว
อาจารย์ปริญญาเทวานรุมิตรกุลอาจารย์คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ระบุว่ามติที่ออกมา ห้าต่อ สี่
ไม่ได้หมายความว่าตุลาการเสียงข้างมาก
จะเห็นด้วยกับการให้พ้นจากตำแหน่งนายกหรือไม่ของพลเอกประยุทธ์
โดยเรื่องการรักษารัชการแทนนายรัฐมนตรีเนี่ย
ก็มีอำนาจหน้าที่เหมือนนายกทุกอย่าง
เพราะนายกไม่สามารถให้ความเห็นชอบได้
เนื่องจากถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
พร้อมขอให้จับตาการประชุมคอรมอนะครับ
ว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะมานั่งประชุมไหม
อาจารย์ปริญญาบอกให้ลองจับตาดู

ก็ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ก็มานั่งเป็นลูกน้องพลเอกประวิทธิ์
นี่อาจารย์ปริญญาเลยบอกว่าท่านจะมาหรือเปล่า

ดังนั้นตอนนี้ท่านยังเป็นรัฐมนตรี
ยังปฏิบัติ ราชการนะครับ
ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอยู่นะครับ
เพราะท่านยังเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
แล้วไม่ได้ถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่

ที่น่าสนใจคือว่าต้องรอดูวันอังคารหน้า นะครับ
สื่อมวลชนคงไปรอทำข่าวว่าท่านนายก

ท่านจะเข้าประชุมครม.วันอังคารหน้าไหมเอ้า
มันน่าสนมันเป็นประเด็นที่สื่อมวลชนสื่อมวลชนคงสนใจ
เพราะก็เป็นอย่างที่อาจารย์วิษณุบอกไง

รักษาราชการนายกรัฐมนตรีคือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ

จะต้องเดินหนีไมค์นักข่าวหรือไม่อย่างไร
จะมีความลำบากใจมีความไม่สบายใจไหมหรือท่านชิวๆ
ไม่เป็นไรผมก็ทำตามรัฐธรรมนูญตามธรรมนูญก็ได้ทั้งสิ้น
ดูแล้วก็คิดยากอยู่เหมือนกันนะ คือถ้าไปก็ อาจจะเอ๊ะเอายังไงดี ค่ะ
ถ้าไม่ไปเดี๋ยวก็คนก็บอกเอ้าก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไม่ไปทำงานเหรอ
ไม่ไปทำงานใช่ค่ะคือจะไปหรือไม่ไปมันเป็นประเด็นหมดเลยค่ะพี่อุ๋ย
พรุ่งนี้อาจจะไปกระทรวงกลาโหมก็ได้
ค่ะกระทรวงกลาโหมบอกว่าเขาห้องของรัฐมนตรีเขาทำความสะอาดทุกวันอยู่แล้ว

เพราะว่าควบอยู่ใช่ไหมควบ

ครับขณะเดียวกันนะครับท่านผู้ชมครับ
อาจารย์สติธรธนานิธิโชธนะฮะ
ท่านเป็นนักวิชาการสถาบันพระปกเกล้านะครับ
มองว่าการหยุดปฏิบัติหน้าที่นายกของพลเอกประยุทธ์

แต่อำนาจการสั่งการยังเหมือนเดิม

ถือว่าเรื่องนี้เป็นผลดีกับบิ๊กตู่
เพราะจะช่วยลดแรงกดดันจากผู้ชุมนุมนอกสภา
ขณะเดียวกันหากยังนั่งอยู่ในตำแหน่งต่อ
เมื่อถึงการประชุมเอเป็กจะถูกนักข่าวต่างชาติ
ขุดคุยกรณีนายกแปดปี

อาจารย์สติธรบอกว่าถือว่าเป็นการวางแผนที่เหนือชั้น
เพราะวาระการพิจารณาสำคัญเนี่ยได้อนุมัติไปหมดแล้ว
ช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่สุดในการเคลียร์เรื่องนี้
คุณผู้ชมคะทีนี้ฝ่ายค้านจะว่ายังไงบ้างนะคะ
แพทย์ชนน่านศรีแก้วค่ะก็ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านนะคะ
ก็บอกว่าได้มีการแถลงจุดยืนคือเขาก็ใส่ชุดดำกันไปใช่ไหมคะ อืม
ดงจุดยืนเขาบอกว่าก็ ยอมรับมติของศาล
เพราะเห็นว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีสำคัญต่อประเทศ
คือถ้าปล่อยให้ทำหน้าที่ต่ออาจจะเกิดผลเสียหาย
คือในข้อเท็จจริงตอนนี้แม้สารสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่
แต่ความเป็นรัฐมนตรียังอยู่
ดังนั้นทางออกที่ดีก็คือพลเอกประยุทธ์ก็ลาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรีเลยดีไหมล่ะ
ระหว่างหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ต้องหยุดหรอกลาออกไปเลย
ก็จะได้เข้าสู่กระบวนการเลือกนายกรัฐมนตรีตามบรรยัติของรัฐธรรมนูล
จะได้มีนายกรัฐมนตรีมีคอรมอชุดใหม่มาทำหน้าที่บริหารประเทศ
มันจะเป็นการลดภาระหน้าที่ของศาลด้วยนะที่จะต้องมาพิจารณาวินิจฉัยในเรื่องนี้นะคะ
ดูเรื่องของมุมเศรษฐกิจหน่อยกันแล้วกันนะครับ
เรื่องนี้จะส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจอะไรต่างนานาของประเทศไทยหรือไม่อย่างไรนะครับ
มุมมองทางด้านนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
คุณอิสระบุญยังกรรมการผู้จัดการบริษัทการดาพร็อพเพอร์ตี้จำกัด
และประธานคณะกรรมการอสังหาริมทรัพย์ออกแบบและก่อสร้างสภาการค้าแห่งประเทศไทย
บอกว่าถ้าเป็นไปตามระบบไม่น่าจะทำให้เกิดความกังวลต่อเศรษฐกิจไทยนะฮะ
แต่หากมีการชุมนุมแล้วมีความวุ่นวายเกิดขึ้น
ลากยาวมาสามปีก็อาจจะหยุดชะงักได้
อืม คุณบุญชัยโชควัฒนา
ประธานกรรมการและประธานกรรมการบริหารบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน
เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคในเครือสหพัฒน์นะครับ
มองว่าเรื่องนี้ถือว่าเป็นทางออกที่ดีนะฮะ
เพื่อให้สถานการณ์การชุมนุมเนี่ยลดความร้อนแรงลง
ส่วนที่บิ๊กป้อมพลเอกประวิทย์เป็นรักษาการนายก
คุณบุญชัยบอกว่าก็พอรับได้เพราะยังมีอำนาจคุมคนในพรรคการเมืองใหญ่ได้อยู่
ไม่อยากให้ราชการเกียร์ว่างเพราะอาจจะไม่มั่นใจเมื่อมีคนปฏิบัติหน้าที่แทน
ทีนี้เมื่อสารมีคำสั่งก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งดีกว่านายกจะไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง
แล้วก็มองว่าเรื่องนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยนะครับ
เพราะเศรษฐกิจโดยรวมในตอนนี้คุณบุญชัยบอกว่ามันก็ไม่ค่อยดีอยู่แล้ว
จากผลกระทบโควิดจากสงครามรัสเซียยูเครนภาวะเงินเฟ้อสินค้าก็แพงทั่วโลกอยู่แล้ว
คุณสนั่นอังอุบลกุลประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
กล่าวถึงเรื่องนี้นะครับที่นายกต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่รอการตัดสินเรื่องการดำรงตำแหน่งแปดปี
มองว่าคงมองกันได้หลายแนวทางทั้งเรื่องของนายกรักษาการ
หรือคนที่จะมาเป็นนายกแทนหรือจะยุบสภา
ก็น่าจะเดินต่อไปได้ ซึ่งตรงนี้ภาคเอกชน
ก็จะเดินหน้าขับเคลื่อนเศรษฐกิจต่อไปนะครับ
อาจจะมีบางส่วนที่อาจจะเข้าสู่มุม
รอการลงทุนดูความชัดเจนบ้าง
แต่ตรงนี้เนี่ยเชื่อว่า ก็น่าจะสามารถ
ไปเร่งความเชื่อมั่นและความเข้มแข็งของเศรษฐกิจไทย
ในสี่เดือนที่เหลือของปีนี้แล้วก็ปีหน้าที่สำคัญมากได้นะฮะ
ขอให้มีความชัดเจนออกมาโดยเร็วเนี่ย
เชื่อว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับทั้งสองด้าน ค่ะ
ทีนี้ค่ะให้คุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวเรื่องของกลุ่มผู้ชุมนุมกันหน่อยนะคะ
อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นว่าทางกลุ่มผู้ชุมนุมเขาก็ยังไม่ค่อยจะพอใจ
สำหรับรักษาการนายกรัฐมนตรีที่คือพลเอกประวิทธิ
เขาก็ยังมีความเคลื่อนไหวการชุมนุมกันอยู่นะคะ
เดี๋ยวจะให้ย้อนไปดูช่วงหัวค่ำมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ในลักษณะของการปา
เหมือนถุงสีอะไรแบบนี้ค่ะครับเดี๋ยวลองดูค่ะ
ที่แยกนางเลิ้งนะคะ ถนนพิษณุโลกมุ่งหน้าทำเนียบรัฐบาลกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นม็อบอิสระจากหลากหลายกลุ่มที่เขามารวมตัวกัน
ทั้งที่นอนค้างคืนตั้งแต่เมื่อวานกับกลุ่มผู้ชุมนุมอีกหลายกลุ่มที่มารวมตัวกันที่อนุ
วรีประชาธิปไตยก็เคลื่อนมาสมทบกันตอนเย็นนะคะ
ทำกิจกรรมร้องรำทำเพลงสลับกับการปราศัยบนรถเครื่องขยายเสียงไม่มีแกนนำนะคะ
ก็จะมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะ
ก็เนี่ยอย่างที่บอกไปว่าเขาไม่เห็นด้วยที่พลเอกประวิตรมารักษาการนายกรัฐมนตรี
ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยค่ะ
มีมาตรการเข้มนะคะมีตู้คอนเทนเนอร์วางอยู่รอบเลย
ก็ถ้าเกิดจะไปทำเนียบรัฐบาลคือไปไม่ได้สุดทางก็แค่ตรงนั้นที่คุณผู้ชมดูภาพนั่นแหละ
ช่วงค่ำกลุ่มผู้ชุมนุมประกาศยุติค่ะ
ก็มีการปาถุงสีอย่างที่บอก
ยุติการชุมนุมกันไปก็มีการนำดอกไม้ไปวางกลางจุดชุมนุม
ก็เจ้าหน้าที่พยายามจะอธิบายว่าอย่าสร้างความยั่วยุนะแล้วก็ให้ถอยไปนะ
นี่นะคะ สุดท้ายก็คลี่คลายในส่วนของการชุมนุมก็แยกย้ายกันไป
ช่วงนี้ก็ต้องรอฟังอย่างเดียวเท่านั้นแหละฮะ